ส่วนช่วงนี้ไปติดตามเรื่องราวข่าวสารในโลกโซเชียล
หลังจากที่แข่งขันกันไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ
เดี๋ยวไปติดตามกันหน่อยว่าเมื่อวานนี้มีเรื่องราวอะไรให้ติดตามกันบ้างครับ
ในการแข่งขันนะครับก็มีนักกีฬาไทยลงแข่งขันหลายรุ่นครับ
แต่ที่น่าจับตาก็เห็นจะเป็นคู่รักนักสู้นะครับ
อย่างครูตองชะนนพัฒน์วิรัชชัยกับนักสู้สาว
เจ้าของฉายาไทนิดอริกะอิชิเกะนะครับ
ผลการแข่งขันเมื่อคืนวานครับปรากฏว่าทั้งคู่สามารถเก็บชัยชนะได้แบบไม่ครบยกนะครับ
ก็สร้างความฮือฮาในโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะริกะนักสู้สาวลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น
ยังจำได้ถึงเหตุการณ์เมื่อหลายปีก่อนนะครับ
ที่ครูตองนั้นเคยเอาชนะเน โฮฟาทูรา
ตเน็ตไอดอลที่สร้างชื่อโดยการท้าดวนกับนักสู้ในแขนงต่าง
เมื่อราวห้าปีที่ผ่านมาแล้วก็มีแฟนคลับบางคนไปตั้งกระทู้ถามในพันทิพย์
ก็เรียกร้องให้มีการรีแมชระหว่างคูตองกับเนด้วย
เดี๋ยวเราไปถามกันหน่อยว่าเรื่องนี้จะมีโอกาสเกิดขึ้นไหมนะครับ
ในช่วงนี้ครับตอนนี้ผมอยู่กับทั้งสองท่านแล้วนะครับ
คู่รักนักสู้เมื่อคืนนี้ที่สู้ได้อย่างดุเด็ดเผ็ดมันจริง
กับการแข่งขันวันแชมเป็นชิปเมื่อวานนี้จัดขึ้นที่ประเทศไทย
ทั้งครูตองแล้วก็ริกะ ถามคนแรกก่อนเลยริกะ
เมื่อคืนนี้โอ้โหสู้แบบเกือบที่จะแพ้เหมือนกัน
หลายคนเอาใจช่วยตุ้มต่อมโดยเฉพาะครูตอง
ถ้าเห็นคุณแฟนโดนอัดหนักขนาดนั้นเกือบไปเหมือนกันนะ
ถ้ามีกล้องตามถ่ายในห้องพักนักกีฬานี่คงจะเห็นสภาพผมแบบ ดูเดือดมาก

อันนี้เขาไม่ออกมาด้วยเลยค่ะเขารออยู่ที่ห้องพัก ทำไม
ก็เครียดเขาอยากให้จริงๆอยากจะให้ริกะได้แบบแสดงฝีมือของตัวเอง
มันต้องโชว์เป็นตัวเองที่สุดมากกว่าแบบ แค่เป็นแฟนของผมที่เป็นนักกีฬาอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย

วันนี้ทั้งสองคนแต่งตัวมานี่ตอนแรกผมนึกว่ามาทำรายการการ์ตูนช่วงเช้า
ไม่เกี่ยวนะไม่ใช่นี่เป็นการเปิดตัวเป็นสีสันในการเปิดตัวของทั้งคู่
โอ้โหมีไอเดียอะไรมาจากไหนเอ่ย
จริงๆของลิกะก่อนเลยใช่ไหมก็ คือครับ
มันอารมณ์เหมือนกับจริง ๆ ในขบวนการห้าสีเนี่ยอ่าสีชมพูเป็นสีที่เด่นเพราะมีผู้หญิงอยู่คนเดียว

แล้วจริงๆ คือมันเป็นความเราว่าน่าจะเป็นความใฝ่ฝันของผู้หญิงหลาย ๆ คน
เอาจริงมันมักจะมีไม่กี่ตอนไม่กี่ฉากแหละที่ สีชมพูได้ออกมาโชว์เดี่ยวครับ
และนี่แหละครับเป็นเป็นโอกาสที่สีชมพูจะได้ออกมาแสดงพลังของผู้หญิง
เมื่อคืนน้องริกะก็เฉิดฉายมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของการเปิดตัวเนี่ย
ดูจากในภาพสิโอ้โหเดินมานี่น่ารักทีเดียวไม่เหมาะกับการเป็นนักสู้เลยนะ
คุณยิ้มอย่างนี้นักสู้ที่เป็นคู่แข่งของคุณเขาจะกลัวได้ไง
ก็เราไม่ได้ขู่ให้กลัวค่ะเราเรา friendly ค่ะ
แล้วมาดูในการแข่งขัน คุณดูสิเอาคือเปิดมานี่สู้กันขอประทานโทษนะสู้กันอย่างมวยวัดเลย
คุณตั้งใจให้เป็นแบบนี้เปล่า ไม่จริงๆมันผิดแผนนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ก็สู้กัดฟันสู้ทั้งทั้งที่ตาอีกข้างหนึ่งมันมองไม่ชัด
ใช่ค่ะ โอ้โหใจสู้จริงๆนะ ถ้ากล้องซูมมาที่บริเวณหน้าเนี่ย
จะเห็นเลยว่ายังมีรอยฟกช้ำดำเขียวอยู่ ก็มีเล็กน้อยค่ะตรง
แล้วในตอนที่สู้อยู่ตอนนี้คุณกำลังคิดอะไรอยู่ตอนนี้
เนี่ยกำลังดึงแขนเขาแล้วก็โอ้โห
คือจริงๆแล้วตอนที่อยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ ใช่ครับ
ก็รู้สึกคือได้ยินเสียงคนคนแบบเสียงดังมากค่ะคือแบบ
คือเราจะแพ้ไม่ได้อะค่ะ คือยังไงก็ต้อง
ใช่แต่ว่าเราก็เราก็เตรียมตัวมาดีค่ะ เรารู้ว่าถ้าเกิด ครับ
อยู่ในสถานการณ์อย่างนี้เราจะทำอะไรต่อแล้วก็
ทำตามที่โค้ชบอกค่ะคือโค้ชนี่คือวางแผนมาแบบ ครับ
ตั้งแต่แรกจนจบเลยแค่ ผิดพลาดนิดเดียวก็ตอนที่
คอนแท็กเลนส์หลุดแล้วก็เลยทำให้เสีย ลิกะผมบอก
เห็นคุณน่ารักอย่างนี้ผมไม่คิดว่าคุณจะทำแบบนี้ได้นะ
ตุบตับตุบตับตุบตับแล้วเนี่ยสุดท้ายกรรมการต้อง
ยุติการชก โอ้โห พูดถึง ความรู้สึกหลังชนะหน่อย ใช่
วันนั้นรู้สึกแล้วยังไงเรากลับมาได้ ก็ก็ดีใจค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าทำให้ กลัวตอนแรกกลัวมากกลัวว่าคนไทย
แรกของคุณด้วย ใช่ค่ะกลัวว่าคนไทยจะผิดหวังกับเรา
ว่าแบบเออทั้งที่แบบเป็นผู้หญิงไทยคนแรกที่ได้ขึ้นสู้ในแบบ
เวทีใหญ่ ๆ ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายพอทำได้
ดีใจมากๆเลยค่ะ อะมาที่ไฟของครูตองหน่อยของคุณนี่ก็ตุ้มๆต่อมๆเหมือนกัน คือจริง
มีคอนเซปต์ฮะนักสู้ไทยจะให้หวาดเสียวทุกคน หวาดเสียวเหรอ
คู่มีหวัดเสียวหมด เดี๋ยวผมขอดูภาพหน่อย
เมื่อวานนี้โอ้โหครูตองนี่ก็เปิดตัวได้อลังการ
เปิดตัวเนี่ยเป็นไฮไลท์พออยู่แล้วนะเกมการแข่งขันของคุณ
ตอนที่ขึ้นไปชกกับนักสู้จากฟิลิปปินส์ ครับผม
คนนี้เนี่ยก็ หวุดหวิดจวนเจียนเหมือนกัน ครับผม
ก็เดี๋ยวตอนที่ยกที่หนึ่งอะครับก็คืออยากจะรีบปิดจ็อบว่า
พอเข้าไปพยายามจะเข่าซ้ายเข้าที่หน้าเจาะที่ เข่าปุ้ง เขาต่อยสวนอ่า นี่นี่นี่นี่นี่
คุณลงไปนอนกองกับพื้นอันนี้เป็นแท็กติกของคุณด้วยหรือเปล่าครับ
อันนี้จริงๆคือจังหวะที่เข่าเขาต่อยสวนมาเลยล้มไปเลย
แต่ก็ไม่มีอะไรครับหลังจากนั้นเราก็ปรับ เปลี่ยนให้เข้าของเรา เอานี่นี่นี่
เป็นโอกาสของคุณบ้างคุณก็ไม่ปล่อยเลยนะ ครับก็มีฮะ
แล้วก็แก้กลับมาแล้วก็เนี่ยครับหมัด ที่ตัด นี่ โอ้โห
แล้วดูมีเข่าลอยด้วย
จริงเข่าลอยไม่โดนนะแต่หมัดที่ตามหลังไปเข้า
เอาเข่าลอยนะวืด วืด
แต่ว่าหมัดที่ตามไปเข้าคางแล้วเขาก็ตายแล้ว

โอ้โหผมบอกเลยว่าคุณสองคนนี่

หลายคนดูภาพมันดูโหดมาก

มันมีการป้องกันตัวอะไรยังไงเอ่ยการแข่งขันแบบนี้ครับ
เพราะว่าเราก็มีกระจับมีฟันยางแล้วก็มีนวม

มันก็ไม่ได้ทำให้เราอันตรายอะไรขนาดนั้น
เพราะว่ากฎิกามันไม่มีการนับสิทธิ์
อ่า ถ้าเราเคยดูมวยคือถ้าล้มลงไปปุ๊บ
กรรมการก็จะนับ หนึ่ง สอง สาม ถึงสิบ แล้วก็ลุกขึ้นยืนใหม่ได้
แต่ว่าอันนี้ถ้าลวกลงไปแล้ว
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าไม่ป้องกันตัว
กรรมการก็จะให้หยุดเกมทันทีให้จบการต่อสู้ทันที

แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะแพ้ด้วยรูปแบบอื่น
เช่น รัดคอยอมแพ้จากการถูกหักแขนหรือว่าหักขาก็ได้ครับ

เมื่อวานเนี่ยเป็นชัยชนะที่สวยงามของทั้งคู่
ถามคุณริกาก่อนของคุณไปถึงแชมป์แน่

ลิกะจะต่อยอดยังไง

แชมป์ที่เขาคลองแชมป์อยู่เขาก็โหดนะ

ก็ตอนนี้จริงๆแล้วก็ยังไม่ได้คิดไป
จนถึงขั้นแบบว่าจะต้องลงชิงแชมป์วันนี้พรุ่งนี้ค่ะ
แต่ว่าก็อยากจะทำตรงนี้ให้ดีก่อน

เพราะว่านี่มันก็เป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นค่ะ
แต่ว่าถ้าในอนาคตเนี่ยจะถึงขั้นชิงแชมป์ไหม
ก็ต้องต้องรอดูกันไป
โอ้โหเมื่อวานนี้ถ้าคุณคิดว่าจะไปชิงแชมป์

เขาสู้กับคู่แข่งของเขา เละเทะขนาดนั้น กลัวไหมถ้า เกิดไปเจอเขา ค่ะ ใช่
ตอน ถ้าเจอวันสองวันนี้ก็คงกลัว ใช่
วันสองวันนี้คงไม่พร้อม เพราะว่าโดยไซส์ขนาดตัวที่ก็ค่อนข้างต่างกัน มากพอสมควร ไม่พร้อมใช่ไหมครับ
แล้วก็เออเขาก็เหมือนกับเก็บทำเขาเขาเตรียมตัวมาดีมากค่ะ ครั้งนี้ก็ต้องยอมรับเลย
ก็มีโอกาสเหมือนกันในอนาคตภายภาคหน้าติดตามดูริกะต่อว่าเธอนั้นจะมีโอกาสไปถึงแชมป์ไหม
ส่วนอีกคนโอ้เขาบอกว่าคุณมีโอกาสใกล้มากที่จะก้าวขึ้นไปท้าชิงแชมป์
พูดถึงโอกาสของคุณหน่อยเมื่อวานนี้คุณก็ท้าทายเขาไว้แล้วด้วย
เพราะว่า เดิมแชมป์เป็นเรียกว่าตำนานของวงการของเอเชียคือชินยะอาโอกิ
อ่า อันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับเปลี่ยนแล้วไงยุคยุคคนคนเก่าที่เป็นตำนานก็ล้มลงไปแล้ว ครับ
คนใหม่ขึ้นมาแล้วจะมีนักสู้จากมาเลเซียที่เป็นดาวรุ่งเหมือนกัน
เหมือนเป็นตัวท็อปของมาเลเซียก็คือเอฟถิง
ผมก็เลยตั้งใจที่จะมองไฟล์นี้ว่าเป็นยังไง
แล้วก็เล็งที่จะอยากจะเป็นคนต่อไปที่มีโอกาสชิงแชมป์ในรุ่นนี้เหมือนกันครับ
ก็นี่เป็นความสนุกของนักสู้เลือดใหม่ที่ได้มาเจอกันในรุ่นไลท์เวทเนี่ยแหละ
แล้วก็มีโอกาสเหมือนกันสำหรับครูตองนะครับที่จะได้ไปโลดแล่นในการลุ้นคั่วแชมป์ทั้งคู่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถามถึงในสนามอย่างเดียวไม่พอ
เรื่องราวนอกสนามบ้างทั้งคู่เป็นคู่รักเป็นแฟนกัน

ใส่กันแบบนี้ไหมแบบที่แข่งกันในสังเวียน

ก็ การที่ เราเล่นกีฬาต่อสู้นะฮะมันก็ ทำให้เราแบบใจเย็น ไม่ค่ะไม่ ไม่ ครับ
แล้วก็เลือกที่จะไม่ใช้กำลังตัดสินปัญหาแบบในในนอกสังเวียน
ดังนั้นหมายความว่าถ้าเวลาซ้อมก็ใส่นวมแล้ว ไม่ใช่ ก็

เราก็จะเลือกจะใช้ความใจเย็นแล้วก็เรารู้ว่าความเจ็บปวดเป็นไง
เรารู้ว่า ร่างกายมันมีค่าที่จะเอามาเพื่อ ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง
ถ้าเราเจ็บในการฝึกซ้อมร่างกายแข็งแรงขึ้นทักษะเราดีขึ้น
แต่การที่เราทำอะไรข้างนอกบาดเจ็บมันไม่ได้อะไรเลย
ผมไม่เชื่อคุณหรอกผมไม่เชื่อคุณถามฝ่ายชายก็เท่านั้น
ถามฝ่ายหญิงดีกว่าเคยใช้กำลังกับเขาไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็น

คือถ้าเกิดนอกนอกนอกจากการซ้อมใช่ไหมคะครับ
ก็มีแบบ ไม่ค่ะจะเป็นแบบหมั่นไส้อะไรอย่างงี้มากกว่าแบบเออแบบ ก็มีบ้าง บริการก็
ตัวเล็กกว่า เขามองว่าผมแบบตัวใหญ่กว่าแกล้งได้ครับ

ก็มี บ้าง โอ้ย โอ้ย โอ้ยแขนหลุดไม่ใช่ เจ็บ ทน ได้ทน เจ็บไหมเจ็บ ไหม

เหนือจากนี้อีกหนึ่งประเด็นที่เขาถามกันในโลกโซเชียลโอ้โห
เป็นไปได้ไหมที่คุณจะมีรีไฟต์กับคนคนนี้

ผมแทบยอมแพ้ฮะ คนนี้ไม่ไหว

จริงๆประมาณเกือบก็เจ็ดแปดปีที่แล้ว

ก็เลยขอเข้าไปลองนิดนึงว่าเป็นยังไง

ก็อย่างที่เห็นนะเขาบอกว่าแต่ตัวเขาก็กระเด็น
หรือเขามีวิชาโบราณอะไรก็

อะไรของเขา หมื่นห้าพัน ปีก่อนพุทธกาล

เอาเอาเนี่ยใช่ไหมเป็นช่วงที่ท้าทายกัน
ครับผมเราก็เราก็ไปลองเราก็ไม่เราก็ไม่มาถึงกับมานั่งฟันธงว่าเขาจริงปลอมอะไร
แต่ว่าเราก็ทำให้เห็นแล้วแหละว่าเป็นยังไง
ก็อยู่ที่คนผู้ผู้ชมนะครับจะ ใช้วิจารณญาณ

ถ้าเกิดเขาจะมาท้าทายคุณคุณจะไปลองกับเขาอีกไหม
ไปดีเถิดนะครับ บ๊ายบาย ลาก่อย

เอามาสู้กันในบนสังเวียนดีกว่ามีกฎ กติกาชัดเจนดีกว่า
ดีกว่าครับ มี ประโยชน์ ต่อคน อื่นด้วย ใช่ เพราะฉะนั้น ใน ช่วงท้ายๆแบบนี้

แล้วก็จะมีการแข่งขันอีกมากมายที่จะเกิดขึ้นด้วย
รวมไปถึงในประเทศไทยก็จะมีการแข่งขันรายการนี้
ก็เราจะมีรายการศึกสังเวียนเดือดหรือ ONE Championship ในครั้งต่อไปก็คือ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
ก็เป็นการชิงแชมป์ในรุ่นของไลท์เวทระหว่างเอฟถิงกับเอ็ดเวิร์ดเฟอร์ลายัง
ซึ่งนั่นแหละครับที่ผมบอกปากท้าไปว่าอยากจะเจอกับผู้ชนะเหมือนกัน
ก็ฝากช่วยกันดูช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันหาจุดอ่อนแล้วบอกกันได้ก็ดีครับ
แล้วก็ที่สำคัญเดือนธันวาคมนี้ครับก็จะมีการแข่งขันวันแชมเปี้ยนชิพกลับมาอีกที่ที่ประเทศไทยอีกครั้ง
ก็เป็นกำลังใจให้นักสู้ไทยกันตลอดนะครับผม
ก็ติดตามกันได้นะครับกับการถ่ายทอดสดรวมไปถึงไฮไลท์ในแต่ละสัปดาห์นะครับ
และวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านอริกะแล้วก็ครูตองด้วยนะครับ

และทั้งหมดนี้คือเรื่องรอบขอบสนามในวันนี้ต้องลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ